ว่าสั้นไปดูกันหน่อยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับมะละกอรูปร่างแปลกที่จังหวัดพะเยา
แต่ละลูกที่ออกมาแปลกขนาดไหน

เริ่มกันที่มะละกอแฝดทั้งต้น
งานนี้ชาวบ้านไม่พลาดส่อง
โชค ไปกันที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ภายในบ้านริมถนนข้างวัดราชครึด
ชาวบ้านพบต้นมะละกอพันธุ์พื้นเมืองที่ปลูกไว้มากว่าปีกว่า
ออกลูกแฝดเกือบทั้งต้น
มีรูปลักษณะต่างกระจายรอบลำต้นอย่างแปลกตา
ทั้งลูกเล็กและลูกใหญ่
สำหรับต้นมะละกอต้นนี้เนี่ยสูงประมาณสามเมตร
มีลูกกระจายรอบลำต้น
โดยส่วนมากจะเป็นลูกแฝดรูปลักษณะต่าง
หลายคนที่ผ่านมาเห็นต้องหยุดแวะชมเป็นขวัญตา
บ้างก็บอกว่าเหมือนงาช้าง
และอื่นแล้วแต่จะมองกันไป
บรรดานักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาด
ต่างก็เอาลูกมะละกอแฝดตีเป็นเลขเด็ดกันทุกวัน

ไปต่อกันที่มะละกอออกลูกดาวห้าแฉก
ไปกันที่บริเวณข้างถนน
อยู่บ้านเลขที่สองหมู่แปดตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เธอบอกว่าต้นมะละกอหน้าบ้านเธอ
ที่เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยมันมีต้นหนึ่งที่ไม่ธรรมดาธรรมดาเพราะมันออกลูกมามีรูปร่างแปลกประหลาดกว่าลูกอื่น
ลักษณะลูกของมันเนี่ยจะมีแง่งแยกออกมาจากลูกมาห้าแฉกเหมือนดาวและเธอยังเชื่อว่าจะมีโชคอีกด้วยล่ะครับ
อีกทั้งเธอยังได้เล่าว่าเธอเนี่ยได้ซื้อมะละกอพันธุ์นี้มากินหลังจากนั้นก็ได้เอาเมล็ดมาโยนทิ้งไว้ข้างรั้วบ้าน
มันก็เลยเกิดขึ้นมาสามต้นจึงรดน้ำและใส่ปุ๋ยผ่านมาหนึ่งปีมะละกอออกดอกออกผลเมื่อออกมาดูก็พบว่า
มะละกอต้นหนึ่งมันมีผลออกมาแปลกประหลาดเลยตัดสินใจเฝ้าต้นมะละกอไว้เลยเพราะกลัวคนจะมาขโมยไป
ซึ่งชาวบ้านใกล้เคียงที่รู้ข่าวต่างก็ตามมาดูพร้อมนำลักษณะของมะละกอบวกกับเลขที่บ้านไปตีเป็นเลข
เพื่อเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันตามความเชื่อ
เออแปลกไหม แปลกไหม
ละกอแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนฮะ
แปลกดีเหมือนกันเรื่องราวแปลกก็ยังมีนะคะเรื่อง